เพิ่งรู้เลยนะคะ เนี่ยว่าสตรอเบอรี่พระราชทาน แปดสิบ มีที่มามาจากไหนครับ
ใช่เขาจะมีที่มาที่ไปที่คนส่วนมากไม่ทราบ ใช่

แล้วก็วิธีการชิมที่คนส่วนมากไม่ทราบ
สตรอเบอรี่นี่จริงๆเป็นอาหารในดวงใจหมอเลยชอบ มากอ้าวเหรอครับ

นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก
ดังนั้นเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นอาหาร
ซึ่งเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพของหลอดเลือด
หัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมอง

หน้าท้อง ไหล่

จริงปะเนี่ย จริง ติดตามได้ในรายการ Healthy Friday
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง